นักเรียนในจังหวัดกำแพงเพชรสองคนนะคะที่มีฐานะยากจน
น้อมสำนึกในพระมหากรุณาที่คุณเป็นล้นพ้นค่ะ
ที่ได้รับการพระราชทานความช่วยเหลือ
ในการปรับปรุงที่อยู่อาศัย
รวมไปถึงทุนสนับสนุนการดำรงชีพจากในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
นายธานีธัญญาโภษผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร
มอบบ้านพระราชทานให้แก่นางสาวพิมประพาชื่นพยอม
เนื่องจากบ้านหลังเก่ามีสภาพชำรุดสุดโทรม
จึงได้ถวายดีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือ

และได้รับพระราชทานความช่วยเหลือในการปรับปรุงที่อยู่อาศัย
จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ
โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกำแพงเพชร
ร่วมกับอำเภอโกสัมภีนคร องค์การบริหารส่วนตำบลโกสัมพี

ส่งกำลังทหารมาช่วยก่อสร้างบ้านจนสำเร็จค่ะ
รวมทั้งนางสาวออมสินแหยมพลับ
ได้รับพระราชทานทุนสนับสนุนในการดำรงชีพจำนวนหนึ่งแสนบาท
ทั้งสองคนนั้นนะคะเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่
โรงเรียนโกสัมภีวิทยาตำบลโกสัมภี
อำเภอโกสัมภีนครจังหวัดกำแพงเพชร
ซึ่งครอบครัวนั้นมีฐานะยากจนค่ะ
นางสาวพิมประพาเป็นตัวแทนกล่าวคำถวายสัตว์ปฏิญาณ
ว่าจะตั้งใจเรียนขยันหมั่นเพียน
และเมื่อจบการศึกษาจะประกอบอาชีพที่สุจริต
และเป็นพลเมืองดีตลอดไป
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรได้กล่าวขอบคุณทุกฝ่าย
ที่ร่วมกันบูรณาการดำเนินการจนสำเร็จตามวัตถุประสงค์
ตลอดจนได้พูดคุยให้กำลังใจแก่ทั้งสองครอบครัวด้วยค่ะ